เราจะเห็นเขามีการไลฟ์กันในที่เกิดเหตุ
คือบางทีเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยต่างใช่ไหมคะ
คลิปนี้กู้ชีพเทศบาลแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ

แต่ปรากฏว่าไลฟ์นี้มันกลายเป็นหลักฐานชั้นดี
ในการมัดตัวโจรขโมยปูอัด

เฮ้ยโตกินมั้ยเนี่ย
ไปไปเลยไหมแข็ง
พอแล้ว ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเลยไหม กี้อยู่ในรถเลย เอาเลยพี่
ที่มิ้นโปรยไปพี่เข้าใจว่าเกิดอุบัติเหตุปั๊บ
ไอ้รถขนปูอัดก็ปูอัดก็แตกกระจายออกมา
แล้วก็มีคนที่ขับไปผ่านมามาขโมย
เปล่าค่ะพี่เบิร์ต

สงสัยปฏิบัติหน้าที่หนักมั้งคะ

คนแรกเดินไปเดินผ่านไปเลยนะไม่เอาเนี่ยถามถามน้องนะกินปะเนี่ย
เขาหันกลับมาแล้วเขาก็เดินไป
คนนี้เดินไปปุ๊บหยิบมาหนึ่งแพ็คหัวเราะเอิ๊กอาร์กด้วยนะ
เอาไปใส่ไว้ในเจ้าหน้าที่ผู้หญิงผ่านมาบอกว่าเอาอีกแพ็คสิ
จนฝ่ายชายบอกเออพอแล้ว
คือต้องบอกก่อนนี่คือเหตุการณ์อุบัติเหตุ

หน้าปั๊มในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
คือมอเตอร์ไซค์เขากำลังจะนำปูอัดไปส่งให้ลูกค้า
แต่ว่าเสียหลักไปชนกับแท็กซี่

มันเลยเกิดเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
กู้ชีพเอารถพยาบาลมาจอดขวางตรงจุดที่พลเมืองดีกำลังช่วยกันนำสินค้าคนเจ็บมาวางข้างทาง

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
หลังเกิดเหตุพลเมืองดีเขาเอาคลิปนี้ไปแจ้งต้นสังกัดของเจ้าหน้าที่กู้ชีพ
แต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปคุยกับนายสารวุฒิอนุสร
นี่คือคนเจ็บในคลิปนะคะคือรายเดอร์ที่จะไปส่งปูอัดอะ
เขาเล่าเลยบอกว่าวันนั้นผมขี่รถจะไปส่งของที่บางพลี
ถึงจุดเกิดเหตุผมเสียหลักไปชนกับแท็กซี่
แล้วผมถูกรถเมย์ชนซ้ำ

ถามผมว่าเจ็บตรงไหน

ทำแค่นี้แต่ไม่ได้มาช่วยอะไรผม อ้าว

ไปผมออกจาก

เดินมาถามพี่แล้วก็ถ่ายคลิปเดินมา
ถามว่าเจ็บตรงไหนแล้วมาถ่ายคลิป

แล้วก็มีอีกคันมาเขาก็เข้ามาถามครับ

กับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เพราะว่าเราเกิดอุบัติเหตุ
แทนที่เจ้าหน้าที่จะมาช่วยเราอย่างนี้

เจ้าหน้าที่น่าจะไม่ได้เป็นหมดทุกคนครับพี่

แต่ผมรู้สึกแย่นะนี่ของที่ผมต้องเอาไปส่งลูกค้า

นายนัทพงศ์แตงสุวรรณนายกเทศมนตรี

ตรวจสอบประวัติกู้ชีพที่ก่อเหตุรายนี้แล้ว

ค่ะเพราะมีคนร้องเรียนมาหลายเรื่อง

ไลฟ์คลิปนี้เอาไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อมัดตัวเองแบบคาหนังคาเขาเลยนะคะ
ตอนนี้มีการสั่งให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
น่าจะได้ข้อสรุปภายในอาทิตย์นี้ค่ะ
อยากจะรู้ว่าเขาจะออกมาชี้แจงยังไงนะ